สามารถรับชมได้ทุกวัย

เอ้านี่พี่ไปทำอะไรถูกใจหลวงพ่อเป็นแฟนคลับพี่เหรอ

หลวงพ่อที่วัดเขามีงานศพ

ฉันก็เลยไปเก็บดอกไม้จากพวงหลีดมาใส่จากกัน

พี่ ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้เอามานะครับ
พี่เบิร์ดเอามา มาเป็นตัวเลยพี่เบิร์ด
จะบ้าเหรอ อะไร

เออ เดี๋ยวผมเอาไปคืนครับ เอาแว่น

เอาเป็นคนใช่ไหมอะเป็นคนค่ะเป็นคนคนแท้ๆเลยค่ะ

ใช่ครับ สภาพนี้มีเงินเหรอ?
โอ้โห โอ้ย
นั่งก่อนเลยเสียนั่งก่อนเลยครับ

โรงงานอะไรครับเสีย โรงงานแยกขยะครับ

ทำไมคะ เดี๋ยวแยกไม่ออกอะไรหน้าหมาหน้ามึง
แยกไม่ออกอะไรหน้าหมาหน้ามึง แล้วเสียมานี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็จะมาหาอะไรดับกลิ่นหน่อย

สเปรย์ดับกลิ่นเกต ของผมดีกว่าฮะ
นี่จะได้หอมขึ้นมาข้างบนด้วย

ลงของเราสามแบบเนี้ยแบบไหน
ราคา ถูก ราคา ที่สุด
อะไรกันกิน

นี่ไงสเปรย์ระงับกลิ่นเท้าและรองเท้า
อันนี้ หกสิบ มิลลิลิตรครับผมและราคาไม่แพง
ขอดูคนนี้ก่อนเอาแบบไหม

นี่กูไม่รู้จะออกยังไงเลยนะพี่

ค่ะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

สเปรย์ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกสุด

เกรดนี้เอาไว้ระงับกลิ่นใช่
พี่ธงเขาอาจจะไม่ค่อยถนัดพวกสเปรย์ใหม่ๆอย่างนี้

เราว่านะถ้าจะต้องตัดของแพงออกแล้วว่าไอ้กลางนี่น่าจะแพงสุด

ไซส์สองมันไม่ได้ฉีดในตัวเราเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอืม

กลิ่นมะนาว หนูหนูว่าหนูว่าอันนี้น่าจะแพงสุด
หอมละมุน มันกลิ่นอะไรมันกลิ่น มันกลิ่น

อันนี้เป็นกลิ่นคาราเมล กลิ่นนี้หอมมาก หอม
กลิ่นนี้หอมอะ ระหว่าง อนุกับอันนี้พี่ว่าไหนถูกสุดเออ คาราเมล
ตอนนี้ผมเหลืออันเนี้ยกับอันเนี้ย

อันนี้ฉีดแต่เท้าฉีดแต่เข้าใจนะ มันก็ไม่น่าจะผ่านกรรมวิธีในการผลิตยากยุ่งยาก เพราะฉะนั้น มันราคามัน ก็เลยจะไม่แพง ไม่ได้ค่ะ แหมอยากฉีดหน้าจังเลยฉีดหน้าได้ ไหมฉีดหน้าคุณได้ไหมครับ ฉีดได้ สิเพราะหน้าคุณกับเท้าเหมือนกันเลย เอามือ ทำไม อ่า พี่ เออ พี่ คะ สวยไง นี่และราคาไม่เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะเป็นราคาจริงคุณผู้ชมอย่าลืมเซลฟี่นะคะเป๊กมีของ เพราะหน้าตาดี บ้า

เนาะ นี่หนูว่าอันนี้

มันต้องมีความหอมมันต้องเติมความหอม

พี่กะไว้ประมาณเจ็ดสิบแปดไม่เกินนี้
พี่เก่งมาก

สเปรย์ดับกลิ่นเท้า

ถูกกว่า

ต้องถูกกว่าเท่านั้นค่ะพี่

เชื่อแล้ว

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

พี่เพิ่งตอบได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป๊กให้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ฮะ พี่ตอบมาทั้งหมดกี่ข้อแล้ว

พี่ข้อที่สี่เพิ่งได้ไปตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน
บอกสี่ข้ออยู่เลยอะ มีตั้งแปดข้อพี่ขออีกหน่อย ธง
ทงไหนเราสัญญาแล้วว่าเราจะไม่เครียดไงฮะ

เอาอีกเอาอีก อ่า

อะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม

ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มึงอะบอกกูผิดตลอด

บอกแล้ว เออ ผมบอกคุณแล้วไง

แต่ว่ารอบนี้นี่อะไรคะเครื่องรถไฟ

เครื่องรางอะไร เครื่องรางติดคุก

โอ้ เป็นไงเอ้าไปกลับผมเรา
Present ก่อน present ก่อน

ไม่หลอกหลอก

โอ้ยสูงสูงหน่อย

จริง เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนยายกูอะ

ดี
นี่แหละสวย เออสวยเลย มึง

และนี่คือระฆังมงคลนะฮะ

ราคาไม่แพงครับ ราคาถูกมาก
รอบนี้ผมอยากให้คุณสองคนเชื่อผม
มึงทำตามให้กูเชื่อว่าถูกจริง อะ

ย

ตั้งแต่หายไข้ก็เล่นตาเล่นหน้าเดี๋ยวก่อน

เป็นลูกแก้วแก้วห่วงจุ้ย
พง เออใช่ ถ้าจอด

จะพูดความจริงทั้งหมด โอ้โหมาอีกแล้ว

แล้ว ยอดจริง เฮ้ยพูดความจริงเหรอ เห็นไหมซ่อนเงินเมียไว้ที่ไหน ไว้ในรถอีก เที่ยวอาบอบนวดล่าสุดเมื่อไหร่
ก่อนเป็นไข้ แช่น้ำน้ำมันไม่อุ่นเหรอ ของผมดีกว่าครับ

บอกได้เลยว่าอันนี้จะไล่สิ่งไม่ดี

ก่อนนะ ยัง เขาบอกไล่ติดไม่ดี บ้าบอไม่ได้

เพื่อนแม่ถากูล นี่ที่บ้านผมก็มี นี่เมีย
ไม่กลับบ้านแล้วเดี๋ยว นี้ ก็เขาไล่สิ่งไม่ดีออกไป เอ้า เมียไปไหนอะ
แล้วก็บอกได้เลยว่าซื้อง่ายครับใช้ก็ง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตไหมคะพี่ทองกับพี่อู๊ดตอนนี้ตาลอยแล้วเคว้งคว้างไปถึงดาวอังคาร
ของผมถูกกว่าบอกได้เลย ยังกำลังอยู่ในราคาอยู่ พี่ต้องมีสมาธิค่ะตั้งสติ
อยากให้ทั้งสามคนมาหลอกพี่ได้เพราะว่านี่คือคำถามข้อที่ห้าของพี่
มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทถามเลยค่ะว่าของสิริมงคลทั้งสามชิ้นนี้
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
มีกี่ดวง เฮ้ย คนละเครื่อง ค่ะ มีหลายดวงอยู่ข้างหลัง ไปดูดวงมา
แล้วหมอดูอะ เขา แนะนำให้ไปซื้อกระจกแปดเหลี่ยมไว้ติดหน้าบ้าน ว่า ไงฮะ เฮ้ยพี่ธงมึงอย่าซื้อไปนะ

พี่อู๋ที่ร้านนี่เชื่อเรื่องโชคลางบ้างไหมพี่?

เวลาที่ เรียกพนักงาน

พี่ ค่ะ อะส่วนอันนี้ คราวนี้พอตัดอนุนามันสองร้อยห้าสิบมันก็ ต้องมาวัดกันสองอันอ่าฮะ

ขวัญ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ธงหมายความว่าพี่ธงจะ

เคยซื้อ ก็คือคิดว่ากระจกแปดเหลี่ยมแพงกว่า

ใช่ กระจกแปดเหลี่ยมนี่มันแพงตรงเขาทำเหลี่ยมเหรอ?
ไอ้นี่เขาไม่เยอะเหลี่ยมกว่าเลยเนี่ย

ว่าอันนี้มันต้องแพงมันเป็นกระจกอะ

นะสิ หนูว่า อะพี่ อุ๊ดพี่อุ๊ดว่าอะแรง เยอะเนาะ

เดี๋ยวเดี๋ยว

หมื่นห้าพัน บาทถ้าพี่สะสมมาแล้วพี่ตอบผิด

โว้ยเฉลยเถอะ เอายังเอายัง

กระจกยันแปดเหลี่ยมที่พี่ไม่ได้เลือก

เก้า บาท แปดสิบเก้า เฮ้ยเท่าไหร่นะ

องร้อยห้าสิบ พี่ต้นทุนอาจจะถูกกว่านี้อีกเยอะ
ขายให้พี่สองร้อยห้าสิบจริงๆตอนนี้ติดอยู่หน้าบ้าน

สิบแปดสิบเก้า

โอ๊ย แล้วล่ะ เหลือแปดสิบเก้าบาทปิดแล้ว ไม่เป็นไรเจ้าอะ

ลูกแก้วคริสตันที่พี่ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

พี่ขาพี่คะพี่ขา ว้ายเดี๋ยวก่อนนะ

อย่าบอกว่าร้อยเก้านะลูก
ระคังมงคลของพี่ต้องถูกกว่าแปดสิบเก้าบาท

ถูกกว่าแปดสิบเก้าไหมคะพี่คะพี่ขา

ถูกจังอะ